คุณผู้ชมฮะกลับมาติดตามความคืบหน้าคดีของลุงพลกันหน่อยฮะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าหลังจากที่ทนายตั้มประกาศมาแยกทาง
แล้วเอ๊ะเมื่อไหร่ล่ะเขาจะไปทำกันอย่างเป็นทางการที่ศาล
วันนี้นี่แหละค่ะดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เมื่อเช้าที่ผ่านมานะคะที่ศาลจังหวัดมุกดาหารเนี่ย
ทนายรัชพลสิริสาครก็ทีมของทนายตั้มเนี่ยแหละค่ะ
ก็เดินทางมาที่ศาลเพื่อยื่นเอกสารถอนตัวจากการเป็นทนาย
ว่าความคดีน้องชมพู่ให้กับลุงพล
นี่มียูทูบเบอร์ก็มารอนะคะ
ทีนี้ก็ทำเรื่องทำเอกสารประมาณสักครึ่งชั่วโมง
หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการออกมาให้สัมภาษณ์ที่หน้าศาลเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าหลังจากนี้พอยื่นเอกสารถอนตัวอย่างเป็นทางการแล้ว

กว่าทางลุงพลจะตั้งทนายคนใหม่ได้นะคะ
ลุงพลก็บอกนะบอกว่ารู้สึกใจหายเหมือนกัน
อันนี้เป็นจังหวะที่ไปคุยกันที่บริเวณด้านหน้าเนี่ยนะคะ

ว่าทนายตั้มเขาก็เคยทำงานให้ไงนะฮะ

ก็ใจหายเหมือนกันครับเพราะว่าที่ผ่านมาก็ทางทีมงานทนายตั้ม
ท่านก็ได้ลงพื้นที่ ก็มาก็หลายเดือนแล้วนะครับ
การรู้คนในพื้นที่ว่า แต่ละคนเขามีนิสัยใจคอแบบไหน
เพราะว่ามันเป็นแนวทางในการต่อสู้คดี
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ เราก็ต้องนะเคารพการตัดสินใจของทีมงานทนายที่ท่าน

ทีนี้ทีมทนายชุดเก่าเขาก็เอาพวกเอกสารเกี่ยวกับสำนวนคดี

เดี๋ยวจะได้เอาเอกสารนี้ส่งต่อให้กับทีมทนายชุดใหม่
แล้วเดี๋ยวจะเอามายื่นสารจังหวัดมุกดาหารวันที่แปดมีนาคม
เพราะว่าปีหน้าศาลก็นัดตรวจพยานอีกครั้งหนึ่ง
ว่าขาดกันทางใจและอันนี้ขาดกันทางนิตินัยด้วยแล้ว